วันนี้เนี่ยมีพิธีสวดสำหรับน้องเบลคืนสุดท้าย
จริงแล้วตอนแรกเขียนไว้ที่กระดานว่า
จะมีการเผา ยี่สิบสอง กันยายนก็คือพรุ่งนี้ลบออกไปแล้ว
แม่บอกต้องรอให้คดีมีความชัดเจนก่อน
ถึงจะกำหนดวันชาปนกิจน้องเบล
นี่คือบรรยากาศงานสวดพระอภิษฐรรมศพของลาลาเบลนะคะ
ที่วัดสแกงามเขตบางขุนเทียน
มีครอบครัวมีญาติเพื่อนในวงการพริตตี้

ครอบครัวจะนำศพของน้องเก็บไว้
เพื่อรอผลการพิสูจน์จากนิติเวศก่อน
แล้วจะมีการกำหนดวันชาปนกิจในภายหลัง
ลูกสาวของลาลาเบลอายุแค่สามขวบนะคะ
วาดภาพระบายสีหน้าโรงศพของคุณแม่ด้วย
น่าสงสารมากนะเด็กมากค่ะแค่สามขวบเนี่ย
แม่ของลาลาเบลคุณแม่สุภมาศนรพันธ์พิพัฒน์
คุณแม่บอกว่าวันนี้ตัวแม่เอง
ตัวยงแฟนนุ่มของลาลาเบล

ก็ไปที่นิติเวศเนี่ยไปคุยเรื่องของคดีความ

ยังไม่ได้มีความคืบหน้าอะไรที่ชัดเจน
แต่แม่บอกว่าก็ดูเหมือนเป็นสัญญาณที่ดี
คดีก็ค่อยเห็นภาพชัดมากยิ่งขึ้น
แม่กับครอบครัวยังรอคอยความชัดเจน

แล้วค่อยกำหนดวันชาปนกิจน้องเบล
สาเหตุการตายของน้องแม่เชื่อว่าทำเป็นขบวนการ

ไม่ใช่น้ำอุ่นเพียงคนเดียวที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยนะคะ

พ่อของน้ำอุ่นแค่โทรศัพท์ไปแสดงความเสียใจครั้งเดียวแล้วหายเงียบไป
ไม่มีการติดต่อมาคุยไม่มีการมาขอขมาไม่มีอะไรทั้งสิ้นโทรไปครั้งเดียวแม่บอก
ส่วนเรื่องที่มีพยานต่างเข้าไปให้ปากคำกับตำรวจเพิ่ม
แม่บอกว่าต้องขอขอบคุณทุกคนจริงที่ให้ความร่วมมือที่ไม่อยู่นิ่งเฉย
ขอบคุณทุกคนที่ออกมาแฉพฤติกรรมของน้ำอุ่น
แม่ขอชมเพราะเหตุการณ์นี้ถือเป็นการช่วยกันเตือนภัยในสังคมจะได้ระมัดระวังตัวกันมากยิ่งขึ้น
ส่วนเรื่องของการวางแผนในครอบครัวเนี่ยนะคะแม่บอกว่ายังไม่รู้เลยค่ะว่าจะเดินหน้าต่อไปยังไง
ที่บ้านมีแต่คนสูงอายุมีหลานสามขวบต้องเลี้ยงครอบครัวรออย่างเดียวก็คือผลการพิสูจน์
ถ้าทุกอย่างชัดเจนทุกคนจะได้ส่งน้องเบลไปสวรรค์อย่างสบายใจ
เก็บไว้ที่วัดก่อนค่ะที่นี่เขาก็จะมีที่ให้เก็บไว้ก่อนนะจนกว่าเดี๋ยวพอคดี รู้ชัดเจนอันนู้นนี่แล้วอะก็ถึงจะมาเผาน้อง
เชื่อว่ามีคนอื่นที่เกี่ยวข้องอยู่ไหมครับ
เชื่อมันเชื่อตั้งแต่ทีแรกแล้วพูดจริงนะเพราะว่าแม่ก็คิดว่าคนเดียวน่าจะทำไม่ได้
อืม ใช่เหมือน คือน่าจะมีคนอื่นมาร่วม
เหมือนกับว่าวางแผนกันเอาไว้แล้วอะไรอย่างนี้เป็นแบบรับไปคนละหน้าที่
ใจคิดเองนะอันนี้คิดเองนะไม่ได้ว่านั่น คิดแบบนั้นน่ะ คนเองคงทำคนเดียวคงทำไม่ได้ขนาดเนี้ย
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
ก็อยากจะบอกน้องว่าใครทำน้องอะนะโดนจิตโดนใจให้ให้เขาจับได้
ถ้าวิญญาณน้องยังอยู่ได้ยินแม่พูดหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะจริงใครทำให้เอาออกมาให้หมดอย่างน้อยมันก็จะช่วยสังคมอีกด้านนึง
ถ้าปล่อยไว้เถอะมีอีกเรื่อย
วันนี้แม่ของน้องเบลและแฟนหนุ่มของน้องเบลไปพบกับตำรวจสนบุคโลนะคะ
ไปให้ข้อมูลแล้วก็หลักฐานอื่นเพิ่มเติม
ทางตำรวจก็พาทั้งคู่ไปโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ฟังการสอบปากคำจากแพทย์ผู้ชนะสูตรศพของเบล
ญาติก็จะได้รู้ขั้นตอนการทำงานของเจ้าหน้าที่มากขึ้น
จะได้ไม่เกิดข้อกังขาหรือสับสนด้านข้อมูลนะคะ
ครับ แต่ทางญาติยืนยันว่ายังไม่ได้มีผลอะไรออกมานะครับ
ยังรอฟังอยู่นะฮะ คืออย่างน้อยมันก็ทำให้ใช่ค่ะ
ผู้ที่ทำงานลักษณะแบบนี้ หญิงสาวที่เขาก็ตั้งใจแค่ไปรับงานแบบนี้
เวลาไปงานอะไรลักษณะแบบนี้ต้องระวังตัวกันให้มากขึ้น
มันจะมีคนที่คอยจ้องคอยจะมอมคอยจะเอาให้เมา
แล้วจะได้พาไปล่วงละเมิดอะไรพวกนี้มันมีอยู่จริง
ข่าวแบบนี้สำคัญนะคะถือเป็นการเตือนภัยในสังคม
โดยเฉพาะวงการพริตตี้ พอครับ
เห็นข่าวนี้ทุกคนบอกว่าโอ้โหมันเป็นข่าวใหญ่ในวงการพริตตี้ที่ต้องเตือนกันเลยอะ